ไปที่จังหวัดอายุทยากันต่อค่ะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้น
กับแม่ค้าขายน้ำอ้อยรายหนึ่งเธอเนี่ยถูกเครื่องบดอ้อย
หนีบที่บริเวณมือไปจนถึงข้อมือแล้วเธอก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
เจ้าหน้าที่ต้องรีบช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยนะคะ ครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังเร่งช่วยเหลือนางพิมพรแย้มสกุลอายุ ห้าสิบแปด ปี
เป็นแม่ค้าขายน้ำอ้อยสดค่ะ
ถูกเครื่องบดอ้อยหนีบที่มือข้างซ้าย
แล้วเธอร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเลยนะคุณผู้ชม
จากนั้นก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเพื่อจะค่อยช่วยเหลือช่วยเอามือของนางพิมพรออกมา
ซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะคะ
ถึงจะสามารถช่วยเอามือเธอออกมาจากเครื่องได้

นางพิมพรผู้บาดเจ็บเนี่ยเธอยังมีสตินะคุณผู้ชม
เธอยังพอมีสติเธอก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยเพิ่งจะซื้อเครื่องบดอ้อยมาใหม่
และเริ่มใช้วันแรก
เป็นเครื่องใหม่ยังไม่เคยใช้ใช้วันแรก
แต่ด้วยเครื่องมันเนี่ยนะคะไม่มีฝาครอบปิด
เธอก็เลยเอามือเข้าไปในบริเวณเครื่อง
ซึ่ง ตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวตอนนั้นน่ะ
พอมือมันเข้าไปแล้วมือมันเข้าไปติดใช่ไหม
เธอก็พยายามจะเอื้อมมืออีกข้างไปปิดเครื่อง

เครื่องก็เลยหนีบมือเข้าไปลึกเข้าไป

เธอก็ร้องตะโกนเลยขอให้คนช่วยเหลือ

จากการตรวจสอบบาดแผลของนางพิมพรเนี่ย
ก็พบว่าข้อมือข้างซ้ายที่ถูกเครื่องหนีบอ้อยหนีบ
ถูกบดจนมือแหลกจนถึงบริเวณข้อมือเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ฝากเตือนนะคะระมัดระวังกันด้วยนะ
สำหรับใครที่ทำงานกับพวกเครื่องจักรเอ่ยหรือว่าอุปกรณ์ต่าง

ประมาทแม้แต่นิดเดียวมันไม่ได้เลยนะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้กับคุณพิมพรนะคะ